กลับมาในช่วงนี้มาดูข่าวใหญ่ในวงการพระพุทธศาสนานะคะ
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือสมเด็จช่วงอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
ท่านมรณภาพอย่างสงบสิริอายุ เก้าสิบหก ปีค่ะ
โดยวันนี้ทางโรงพยาบาลสิริราชนะคะได้แถลงการเรื่องสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ช่วงสุดประเสริฐเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งท่านเข้ารับการรักษา
อาการอาภาษณ์ในโรงพยาบาลสิริราชตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ
คณะแพทย์ได้ถวายการรักษาอาการอาภาษณ์ในโรงพยาบาลมาโดยตลอด
และเมื่อเวลาห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
ท่านได้มรณภาพอย่างสงบณตึก แปดสิบสี่ ปีชั้น หก โรงพยาบาลศิริราช
สิริอายุ เก้าสิบหก ปี เจ็ดสิบหก พรรษาค่ะ
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์หรือช่วงวรปุญโญมีชื่อเดิมว่าช่วงสุดประเสริฐค่ะ
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องสี่คน
ขณะที่อายุได้เจ็ดขวบบิดาถึงแก่กรรมลงญาติจึงให้บรรพชาเป็นสามเณรหน้าไฟพร้อมกับพี่ชาย
หลังเสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาแล้วพี่ชายลาศิกขา
แต่เจ้าพระคุณสมเด็จยังคงบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ระยะหนึ่งจึงได้ลาสิกขา
เมื่ออายุได้สิบสี่ปีจึงได้บรรพชาอีกครั้งที่วัดสังฆราชาเขตลาดกระบัง
และได้ศึกษาและสอบนักธรรมชั้นตรีและชั้นโทได้ในนามวัดสังฆราชา
จากนั้นได้ย้ายมาจำพรรษาที่วัดปากน้ำ
ด้วยความขยันและตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมจึงสอบได้มาโดยลำดับ
โดยสมเด็จช่วงได้ดำรงตำแหน่งสำคัญ อาทิเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ
เป็นเจ้าคณะภาคสามรวมสองสมัยเป็นเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ
เป็นคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
และตำแหน่งสุดท้ายก่อนจะมรณภาพดำรงตำแหน่งประธานสมัชชามหาคณิตศร
ขณะที่นายสิบปวรแก้วงามรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
และพระพรมโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
วันนี้ได้แจ้งกำหนดการเบื้องต้นนะคะว่า
เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง ธันวาคมจะมีการเคลื่อนศพสมเด็จช่วงจากโรงพยาบาลสิริราช
มายังวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะเข้าสู่กระบวนการส่งน้ำหลวงอาบศพ
โดยพระเจ้าอยู่หัวจะรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ใน เจ็ด วันแรกตั้งแต่วันที่ สิบสอง ธันวาคมถึง สิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มมีศิษยานุสิตทยอยเดินทางมาที่วัด
หลังจากทราบข่าวการมรณภาพของท่านนะคะ
แล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับการมรณภาพของสมเด็จช่วง
เพราะว่ารำลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้
รวมถึงการที่ท่านเป็นคนใจดีด้วยค่ะ